คุณผู้ชมครับเรื่องราวของความง่วงเนี่ยนะเรารวบรวมเอาไว้ให้หมดแล้ว

บางทีง่วงง่วงนอนแล้วท่าทางแบบไม่ได้นอน

มันก็เลยเหมาะกับช่วงนี้ของเรานั่นก็คือตลอดข่าวขำ

ไปติดตามกันเลยในช่วงของตลอดข่าว
ขำ
ถ้าพูดถึงเรื่องของความง่วง
บอกเลยครับว่าไม่ใช่เรื่องตลก
เพราะถือเป็นอีกหนึ่งปัญหาระดับชาติ
ที่หลายคนต้องเจอในชีวิตประจำวันอยู่บ่อย
โดยเฉพาะในช่วงเวลาบ่าย
หลังทานข้าวอิ่มก็มักจะเกิดอาการนี้เสมอ

เหล่าสรรพสัตว์ก็โดนเหมือนกันครับ

เริ่มกันที่เจ้าเหมียวสุดที่รักของเหล่าธาตุทั้งหลาย
ก็เกิดอาการอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
โอ้ยก็คนมันง่วงอะเนาะ

ดันแอบถ่ายไว้ได้อีกปะโถ
ต่อกันที่อาการของน้องหมากันบ้าง
ไปดูหน่อยสิว่าระหว่างน้องหมากับน้องแมว
ใครจะง่วงหนักกว่ากัน
ย
เฮ่เฮ่เฮ่

ไม่เหลือความเท่ไว้เลยแม้แต่น้อยล่ะครับ
อายจังเลยนะครับ
และสุดท้ายท้ายสุดกับอาการง่วงของเจ้าจ๋อกันบ้าง
อาการหนักแค่ไหนไปดูกัน

คุณคุณ
คุณชนะเขานอนไว ใช่ นอนไว

บางทีเราหิวเข้าห้องน้ำใช่เข้าห้องน้ำ

มีอาการง่วงเหมือนเหล่าสรรพสัตว์
ไม่ใช่กษัตริย์เนอะคนบางทีก็ดูแล้วก็ขำเหมือนกันนะคะ